ถามความคิดเห็นคุณผู้ชมเมื่อวานไปเอง

คราวนี้จะให้ดูจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ

แล้วโอ้โหตอนขย่ำหน้าตาเกือบบอดแน่

เดี๋ยวดูตอนที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปหน่อยค่ะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ตำบลท่าตูม
ที่ศรีมหาโพธิของปราจีนบุรีนะคะ
เพราะว่าไอ้เขียวหมาจรจัดเนี่ย
มันเข้าไปขย่ำหน้าน้องผู้หญิงสี่ขวบ
น้องนั่งกินขนมอยู่หน้าร้านนี้ ตรงนี้
แล้วน้องเจ็บตรงหัวตรงหน้าใกล้กับตาขวาค่ะ

คุณแม่ชะนันทิดาเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวันจันทร์นะ
ลูกสาวแม่โดนหมาขย่ำหน้าแล้วเลือดอาบเลย
ตัวคุณแม่แล้วก็สามีพาลูกส่งโรงพยาบาล
ถามคุณแม่ดูสิน้องเป็นอะไรมากไหมเนี่ย

เย็บไปสิบกว่าเข็มตรงหัวด้วยตรงเหนือหน้าผากเหนือคิ้วแล้วก็ใต้ตาขวาเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ลูกแม่ภาวะตกใจกลัว
ต่อให้ไม่ใช่ไอ้เขียวนะเป็นหมาตัวไหนก็ได้ที่เดินผ่าน
ลูกจะแบบมีอาการภาวะแล้วแบบมากอดแม่ค่ะ

เพราะไอ้เขียวเนี่ยมันก็เคยไปขย่ำคนอื่นมาแล้ว
นี่คุณผู้ชมฟังคุณแม่หน่อยละกันค่ะ
โอ้เนี่ยคุณผู้ชมพอคุยกับคุณแม่แล้วเนี่ยนะคะ

ก่อนหน้านี้มันเคยมีเจ้าของ
แต่ตอนนั้นคือเหมือนกับเจ้าของเขาไม่เลี้ยง

ไอ้เขียวอะสัญชาตญาณมันจะห่วงอาหาร
จริงเนี่ยมันแบบมันเชื่องนะมันไม่ดุอะไรหรอกค่ะ

คนที่ไปให้อาหารบางทียื่นมือไปจะไปลูบหัวไง

ทีนี้คนแถวนั้นอย่างเจ้าของหอเขาบอกว่า
เออแต่ก็จับไอ้เขียวออกจากพื้นที่ไปก็ดีนะ
ต่อให้มันจะแบบเออดูไม่ดุดูไม่เห่า
แต่มันก็น่ากลัวไงคือเราก็ไว้ใจอะไรมันไม่ได้
หลายคนก็เคยโดนคนในหอพักก็เคยโดน